วันพระใหญ่ช่วงสัปดาห์หน้าวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา ครับ
วันเข้าพรรษานะคะ ถือว่าอีกหนึ่งอย่างที่นิยมไปทำบุญก็คือครับ
การทำบุญด้วยเทียน รวมทั้งซื้อสังฆภัณฑ์ต่างๆ ไปร่วมทำบุญในวันพระใหญ่นะคะใช่ฮะ
และบรรยากาศที่จังหวัดสุโขทัยค่ะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าร้านสังขพันธ์ในจังหวัดตอนนี้
เริ่มนำเทียนพรรษาออกมาวางจำหน่ายแล้วนะคะ
ขณะที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงรายค่ะจัดโครงการตรวจสุขภาพพระก่อนเข้าพรรษาค่ะ
พันเอกกิติพันธ์เฮงสนั่นกูลผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายเมงรายมหาราช
นำหน่วยแพทย์เข้าตรวจสุขภาพพระกว่า ยี่สิบ รูปนะคะที่วัดเมงรายมหาราชบ้านห้องลี่
พระครูเขมสุทธิธรรมเจ้าอาวาสวัดเมียงรายมหาราชกล่าวว่า
การตรวจสุขภาพพระถือว่าเป็นบุญกุศลของทุกคน
และทำให้พระมีสุขภาพดีในช่วงเข้าพรรษาด้วย
นอกจากนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ได้บำเพ็ญประโยชน์
พร้อมสวดมนต์ถวายเทียนพรรษาเนื่องในวันเข้าพรรษาค่ะ
ส่วนบรรยากาศร้านขายเครื่องสังขพันธ์และเทียนพรรษา
ที่จังหวัดนครสวรรค์ตอนนี้คึกคัก
หลังจากที่ประชาชนออกไปซื้อเทียนพรรษา
และเครื่องสังขพันธ์กันเป็นจำนวนมากค่ะ
นางออนอนงจงกิติพงศ์เจ้าของร้านบอกว่า

แต่ว่าประชาชนยังคงไปเลือกซื้อเทียนพรรษากันอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะเทียนพรรษาขนาดเล็กราคาประหยัดจะขายดีช่วงนี้ค่ะ

ที่ตลาดศูนย์การค้ากำแพงเพชรเริ่มคึกคัก
เจ้าของร้านบอกว่าประชาชนเริ่มซื้อเทียนพรรษา
โดยเฉพาะเทียนที่ตกแต่งด้วยกระดาษสีเป็นรูปดอกบัว
และสั่งเทียนพรรษาตามขนาดที่ต้องการอีกเป็นจำนวนมากค่ะ

เจ้าของร้านสังขพันธ์ในอำเภอสวรรคโลก
เริ่มนำเทียนผ้าสบงและเครื่องสังขพันธ์ออกวางจำหน่ายแล้ว
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่หลักร้อยบาทไปจนถึงหลักพันบาทนะคะ
ทำให้บรรยากาศการซื้อขายเป็นไปอย่างคึกคักค่ะ